คุณผู้ชมพาไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะมีทั้งที่กาลสินแล้วก็ราชบุรี
ราชบุรีเนี่ยเป็นกระบะชนเสาไฟฟ้าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย
ส่วนกาลสินเรียกได้ว่าชนกันสนั่นกลางสี่แยกนะคะ
บาดเจ็บกันไปสี่รายด้วยกันค่ะไปดูวินาทีอุบัติเหตุกันก่อนคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เลย โอ้โหคือไม่มีใครเบรกเลยจริงจริงนะคะ
ชนกันดังลั่นกลางสี่แยกตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีของวันที่สิบสาม
พฤศจิกายนเช้ามืดวันนี้แหละค่ะโดยหลังเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบมีผู้บาดเจ็บสี่รายด้วยกัน
เป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งค่ะทุกคนรู้สึกตัวดี
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีบรอนสภาพด้านหน้ายับเยินเลยค่ะ
ใกล้กันมีรถ เอส ยู วี Ford Everest สีดำ
ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายพังเสียหายยับเยินไม่แพ้กัน
ชนอาจติดอยู่กับเสาไฟข้างทาง
พอดูกล้องวงจรปิดก็เป็นภาพอย่างที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นะคะ
ฟอร์ดเอเวอเรสสีดำเนี่ยมุ่งหน้ามาจากตัวอำเภอกุชินาราย
จะไปมุกดาหารสัญญาณเป็นไฟแดงค่ะ
วิ่งผ่านสัญญาณไฟเหลืองค่ะ
คนหนึ่งฝ่าไฟแดงอีกคนเร่งเครื่องไฟเหลือง
มันก็เลยชนกันกลางสี่แยกแบบนั้น

ไฟเหลืองคือชะลอเตรียมหยุดนะคะ
ไม่ใช่เร่งให้ไปส่วนไฟแดงยังไงก็ต้องหยุดค่ะ

เพราะดีนะคะที่ไม่มีใครเสียชีวิต
แต่ที่ราชบุรีไม่ได้เคราะห์ดีแบบนั้นค่ะ
จนทำให้เสาไฟหักล้มขวางถนนเลย
รถก็ตกลงไปในร่องน้ำกลางถนนพังยับเยินทั้งคัน
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปถึงสามศพค่ะ
แล้วก็มีหนึ่งศพกระเด็นออกมาเสียชีวิตอยู่กลางถนนด้วย
ก็คือนายพงศธรเนธสว่างอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
อีกสองศพอีกสองศพคือนางสาววิชุดาวงราชวัยสิบเก้าปี
แล้วก็นายนพัชรพงศ์พลขำวัยสิบเจ็ดปี
คนนี้อยู่ในร่องน้ำกลางถนนค่ะ
ตรวจค้นหาหลักฐานเพื่อหาตัวบุคคล
เจ้าหน้าที่ก็เจอถุงพลาสติกเล็กถุงหนึ่ง
เป็นลักษณะของผงสีขาวอยู่ข้างในค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เก็บมาตรวจสอบทีหลังด้วยนะคะ

ต่อมาเพื่อนของผู้ตายให้การบอกว่า

จะเดินทางกลับบ้านที่อำเภอโพธาราม

ทีนี้ช่วงเกิดเหตุมันเป็นทางยูเทิร์นค่ะ
เห็นเลยว่ารถเพื่อนพุ่งชนเสาไฟ
แล้วก็เสียหลักตกลงไปที่ร่องกลางถนน
ก็เลยรีบจอดลงมาดูแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ